คำแรกมาเรื่องที่คดีของนายสรยุทธ์กันก่อน
คุณผู้ชมครับกับคดียักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลาอสมท
วันนี้นายสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับพิธีกรรายการชื่อดังเอง
ก็เดินทางไปที่ศาลนะครับไปฟังคำพิพากษา
ผลออกมาแล้วครับจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้
สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบครับ
ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นสั่งจำคุก
นายสรยุทธสุทัศนจินดา สิบสาม ปี สี่ เดือนนะคะ
ในคดียักยอกค่าโฆษณาเกินเวลาของอสมท.
โดยเจ้าตัวยืนยันที่จะยื่นดีกาสู้คดีต่อ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการประกันตัวนะคะ
ขณะที่ศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาจำคุกสองปี
นายยงยุทธวิชัยดิตอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ในคดีที่ดินสนามกอล์ฟอัลพายค่ะ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
อ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีที่อายการสูงสุด
เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวพิชภาเอี่ยมสะอาด
อดีตพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังบริษัทไร้ส้มจำกัด
และนางสาวมณฑาธีระเดชพนักงานบริษัทไร้ส้มจำกัด
เป็นจำเลยฐานร่วมกันยักยอกทรัพย์
กรณีถูกกล่าวหายักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลาในรายการคุยคุยข่าว
ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์อสมทกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคำพิพากษาของสารชั้นต้นชอบด้วยกฎหมาย
ทำให้อุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น
ส่วนที่นายสรยุทธ์อุทธรณ์ว่าตนเองกระทำคุณงามความดีหลายอย่าง
หากพิพากษาให้ถูกจำคุกจะเกิดความเสียหายมหาศาล

เพราะการกระทำในคดีกับคุณงามความดีที่จำเลยอ้างเป็นคนละเรื่องกัน

และพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกนางสาวพิชภา ยี่สิบ ปี
ส่วนนายสรยุทธ์และนางสาวมณฑาจำคุกคนละ สิบสาม ปี สี่ เดือน
โดยนายสรยุทธ์มีสีหน้าวิตกกังวลและเปิดเผยนะคะว่า
จะยื่นดีกาต่อและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ทางข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
พร้อมจะเพิ่มหลักทรัพย์ในการประกันตัว
ซึ่งขณะนี้ทีมทนายความอยู่ระหว่างขั้นตอนการยื่นประกันตัวค่ะ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นะคะทีมงานและผู้ประกาศเรื่องเล่าเช้านี้
เช่นนางสาวพิชยธรรมจันพุทธ

และนางสาวเมจกาสุพิชยางกูล
ได้เดินทางมาให้กำลังใจนายสรยุทธ์ด้วยค่ะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

รักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย

กรณีเพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดิน
ที่ให้การจดทะเบียนโฉนดที่ดินของนางเนื่อมชำนาญชาติศักดา
ที่ยกเป็นมรดกให้แก่วัดธรรมิการามวรวิหาร
เป็นการทำลายศรัทธาผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างนางเนื่อม

อีกทั้งยังเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้ให้แก่ผู้อื่น
จึงถือว่านายยงยุทธ์จงใจละเลยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
เพื่อให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับสนามกอล์ฟอัลพาย

จำเลยได้พิจารณาด้วยความมั่นคงแห่งสิทธิ์
ความสุจริตความเสียหายสาธารณะอย่างสุจริตใจค่ะ
หลังฟังคำพิพากษาจบนะคะ
นายยงยุทธ์มีแววตาที่แดงก่ำพร้อมปฏิเสธ
ที่จะให้ความชัดเจนกับสื่อมวลชน
เกี่ยวกับการยื่นอุทธรณคดีและการประกันตัวค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ